ความคืบหน้านะคะที่เมื่อสักครู่นี้คุณภาคภูมิเล่าไปว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่บริเวณปากซอยสแกงามสิบสี่
พื้นที่ของตำรวจสนสแหมดำนะคะที่มีภาพจากกล้องวงจรปิดในปั๊มน้ำมันจับภาพเอาไว้ได้ชัดเจนว่ามีวัยรุ่นมากันสี่คน
รถจักรยานยนต์สองคันแล้วก็มีอาวุธด้วยเนี่ยมีมีดมีอะไรไปทำร้ายร่างกาย
ผู้ชายสองคนนี้ค่ะแล้วก็เอาทรัพย์สินของเขาไปด้วย
คนที่ถูกทำร้ายเขายืนยันว่าไม่ได้รู้จักกับกลุ่มที่ก่อเหตุมาก่อน
ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรกับใครมาก่อน
สรุปแล้วคนที่ก่อเหตุเขาบอกว่าเห็นภาพข่าว
แล้วเห็นว่าในข่าวเนี่ยเห็นหน้าชัดเลยตัดสินใจมอบตัวก็แล้วกัน
เป็นลักษณะของการปล้นทรัพย์ค่ะอืมเนี่ยค่ะตัวคนที่ก่อเหตุนะคะ
ไปมอบตัวกับทางตำรวจสนสแหมดำนะคะ
นายธีรศักดิ์หรือในบิวนามปัญหาอายุยี่สิบปีและในตั้มนามสมมุติอายุสิบหกปีค่ะ
มอบตัวพร้อมของกลางนะคะปืนเขาบอกว่าเป็นปืนบีบีกันค่ะ
ส่วนมีดเนี่ยเป็นมีดหัวตัดความยาวหกสิบเซนติเมตร
แล้วก็เอารถจักรยานยนต์ที่ใช้ในการก่อเหตุไปด้วยนะคะ
ทีนี้ตำรวจเขาขยายผลไปจับกลุ่มนายชิงชัยหรือแชมป์หานกล้าอายุยี่สิบปี
และนายสิทธิศักดิ์หรือหนึ่งบำรุงกูลอายุยี่สิบปีที่ร่วมกันก่อเหตุนี้ค่ะ
จากการสอบสวนนายธิรศักดิ์รับสารภาพว่าเนี่ยทั้งสี่คนก็เป็นพนักงานประกอบเฟอร์นิเจอร์
แต่อยู่กันคนละโรงงานก่อนเกิดเหตุดื่มเบียร์กันค่ะ
ใกล้กับตลาดสแกงามดื่มเบียร์ตั้งแต่สี่ทุ่ม
พอเมาได้ที่ก็ชวนกันขี่รถเล่นตัวเองเนี่ยเป็นคนซ้อนท้ายในตั้ม
ส่วนอีกคันนายสิทธิศักดิ์เป็นคนขี่แล้วก็แวะเข้าไปเติมน้ำมันในปั๊มนี้
เติมน้ำมันเสร็จขี่รถไปจอดหน้าห้องน้ำเห็นผู้เสียหายสองคนนั่งอยู่บนรถจักรยานยนต์
ก็เลยถือมีดถือปืนลงไปเอาปืนเนี่ยตบหน้าแล้วก็ทำร้ายผู้เสียหาย
นายสิทธิศักดิ์ก็ตามมาช่วยอีก ร่วมกันก่อเหตุกระชากเอาพระเหรียญและเหล้าอีกครึ่งขวดของผู้เสียหายไป
เหล้าแค่ครึ่งขวดเนี่ยยังมาทำร้ายเขาปล้นเขาไปเนี่ยนะคะ
กระเป๋าเงินของผู้เสียหายมีเงินอยู่หกร้อยบาทมีเอกสารก็เอาของเขาไปด้วย
ก็แยกย้ายกันหลบหนีแล้วก็บอกว่าก็เห็นในโซเชียลแหละเห็นในข่าวแหละ
ในกล้องวงจรปิดเห็นหน้าในตั้มเห็นหน้านายชิงชัยชัดเลย
ก็เลยคุยกันว่าเอางี้แล้วกันมอบตัวดีกว่า

ใช่เขาก็เลยมอบตัวค่ะก็ดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ข้อหาร่วมกันปล้นทรัพย์และทำร้ายเจ้าทรัพย์นะคะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่บอกว่าก่อนหน้านี้ช่วงตีสามครึ่ง
กลุ่มผู้ก่อเหตุกลุ่มนี้ก็ไปก่อเหตุจะทำร้ายร่างกายคนอื่นมาแล้ว
ช่วงตีหนึ่งก่อนที่จะมาก่อเหตุในปั๊มเนี่ยก็ไปทำร้ายร่างกายคนอื่นมาแล้วก็ไปแจ้งความเอาไว้หมดเหมือนกับมันไปตระเว
ก่อเหตุไปเรื่อยไล่ไปเลยตีหนึ่งตีสามตีห้าในปั๊มน้ำมัน ขอบคุณกล้องวงจรปิดจริงๆเลยนะ